คราวนี้ปมปัญหามันอยู่ที่การจุดไฟ

ก็มีการเตือนแล้วว่าอย่าจุดไฟเผา

คนที่ยิงไม่ได้ไปไหนยังยืนรอมอบตัวอยู่เลยค่ะ

คือบอกว่าเตือนแล้วก็ไม่ฟังซะที
มันแรงถ้าลมมัน แรงไฟมันจะไหม้บ้านแล้วมาไหม้บ้านคนอื่นด้วยเนี่ยจะทำยังไงกัน แต่ทีนี้ ไม่ฟัง อืม ใช่ อะเตือนเตือนแล้วเตือนแล้วเข้าใจแต่กรณีการใช้อาวุธปืนในการตัดสินปัญหาอันนี้ไม่ถูกต้อง ครับ
เหตุการณ์นี้เพื่อนบ้านเสียชีวิตนะคะ
โดยนายจิรวัตรเพชรหินอายุ สี่สิบสอง ปี เป็นชาวบ้านโคกทรายที่ตำบล
เข้อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังเขาอาชีพเนี่ยก็คือรับจ้างกรีดยาง

ยืนอยู่ตรงนั้นรอมอบตัวกับตำรวจ
พร้อมกับของกลางก็คือเป็นอาวุธปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเบอร์สิบสองจำนวนหนึ่งปลอก
ตำรวจก็เดินทางไปควบคุมตัวแล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายจิรวัตรผู้ก่อเหตุให้การว่าเป็นคนใช้อาวุธปืน
จ่อยิงนายพยาวคงดงเดือยอายุห้าสิบปีหนึ่งนัดจนเสียชีวิต

หลังจากพูดห้ามผู้ตายแล้วที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยนะ
บอกว่าอย่าจุดไฟเผาขยะข้างบ้านเพราะว่าลมมันแรง
เดี๋ยวไฟมันจะลุกลามแล้วก็จะมาติดบ้าน
บอกหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่ฟัง
เลยคราวนี้ชักปืนยิงไปหนึ่งนัด
แล้วหลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็ได้หลบหนี
ไปกบดานที่บ้านญาติก่อนที่จะติดต่อเข้ามอบตัว
ซึ่งทางด้านพลตำรวจตรีนุกูลไกรทอง

บอกว่าผู้ต้องหาติดต่อขอมอบตัว
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
บ้านของผู้ต้องหากับผู้ตายเนี่ยนะ

และสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุเพราะว่าผู้ตายเนี่ย

ช่วงนี้มันเป็นช่วงลมแรงด้วยคุณผู้ชม
แล้วทางผู้ต้องหาเขาก็เลยไปห้ามปรามผู้ตาย

ดับไฟเถอะเดี๋ยวไฟจะไหม้บ้าน

ฝากย้ำเตือนพี่น้องประชาชนว่าจะโกรธเคืองจะทะเลาะอะไรกันเนี่ย
อย่าตัดสินปัญหาด้วยอาวุธปืน
ใจเย็นก่อนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพอก่อเหตุแบบนี้แล้ว
มันมีคนเสียชีวิตก็ต้องติดคุก
แล้วก็กลายเป็นเสียหายกันทั้งหมดเลยนะคะ